อย่างที่หลายคนบอกว่าเป็นแฟนเราต้องอดทนเป็นแฟนเวียต้องอดทนจริงค่ะ
ต้องสะเทินน้ำสะเทินบกไปไหนก็ได้ต้องไปให้ได้ค่ะ
ฝ่ายชายเคยบอกเอาไว้ว่าตอนนี้เริ่มคุยเรื่องแต่งงานกันไว้แล้ว
วางแผนกันคร่าวรอเวลาอีกสักปีสองปี
เคลียร์งานกันให้เรียบร้อยได้เลิกวิวาแน่นอน
พอช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่เวียเขาพาน้องเบลล่า
พาไปทุลักทุเลลำบากอีกแล้วแต่เขามีความสุข
ดำน้ำดูโลกใต้ทะเลกันค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ฝึกมือกันมานานนะถึงคราวได้ลงสนามจริง
ก็คือท้องทะเลอันไกลโพ้นเอง

คือนางเอกสาวคนสวยของเราก็สู้ไม่หวั่นสู้บ่ยั่นจริงค่ะ
งานนี้พระเอกรูปหล่ออย่างพี่เวียยกนิ้วให้ในความอึดถึกทนของสาวเบลล่าค่ะ
เวียก็ได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นหวาน
ถึงน้องเบลล่าบอกว่าช่วงเวลาที่ไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้เลยนะคะ
ประมาณว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอย่างนี้พี่แจ๊ค แล้วช่วงยามเย็นเนี่ยท้องฟ้าใจกว้าง
น้ำทะเลใสเปิดให้เห็นพื้นทรายคลื่นอ่อนพัดมากับลมเย็น
พาเอาเสียงเพลงจากลำโพงตัวเล็กลอยมากระทบใจบางๆ แต่หนักแน่น ค่ำคืนอันแส นี่มันแบบภาษา
พิเศษกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแท็กที่เบลล่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แท็กที่เบลล่าคนดีที่หนึ่ง
โทษนะไม่ใช่เบลล่าหยิบของพี่เวียแล้วไปโพสต์นะ
ล่าก็ตอบมาสั้นนะหลังจากที่พี่เวียสาธยายร่ายยาวมา

เลย น่ารักนะคู่นี้เนาะ
ใช่ค่ะติดตามกันต่อไปเพราะว่าก่อนหน้านี้
พี่เวียพาขึ้นเขาไปแล้ว
ขับมอไซค์ข้ามจังหวัดข้ามทุ่งก็พามาแล้ว
อันนี้ลงน้ำเหลืออีกที่นึงแหละ

เราต้องติดตามไปถึงอวกาศเลยเหรอ?